ภาคเหนือถ้าคำตอบเป็นภาคเหนือ

ภาคกลางค่ะ

อาณาจักรล้าน ล้านนา ล้านนา

ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้มีการลุ้นต่อไป

พร้อมแล้วหมุนเลย
มีคุณซุปนะฮะคุณน้ำผึ้งแล้วก็คุณมิ้นคุณอิง
เอา อิงละกันค่ะ
ยิงนะหนีวัดออกไปห่ น่อยนะกลัวจะเลือกวัดใช่ไหมพี่เลใช
อิงแนะนำหน่อยค่ะอิง

ใครดีพี่จ๊ะจ๋าพี่จ๊ะจ๋าดีกว่า จ๋าจ๋าไป จ๋าจ๋าไป

จ้าจ๋ามาช่วยน้องหน่อย
ข้อนี้นะครับถ้าตอบผิดตกรอบเลยนะครับ

ต้องให้ให้ถูกเลยเพราะว่าไม่มีคะแนนสะสม

นี้อยู่ทั้งหมดที่เหลือก็คือห้าเหรียญ
จะลงสองลงสามก็ได้แต่ที่สำคัญคือห้ามผิด

ก็คือ อยากจะรู้ว่าเพลงแรกที่พี่บอยโกสิยพงษ์นะคะ
แต่งให้ภรรยานะคะนั่นคือเพลงอะไร
บอย โกสิยพงษ์เนี่ยนะฮะแต่งเพลงเพราะไว้หลายเพลง
แต่เพลงที่แต่งให้กับภรรยาคือเพลงอะไร
แวบแรกเนี่ยนะที่ที่ดูเนี่ยค่ะน่าคิดว่าเป็นข้อหนึ่ง

นี่โอ้มาอย่างกับอยู่ที่บ้านเลย

อบอุ่นอบอุ่นอะกินน้ำก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ

ว่าข้อนี้ ว่าข้อนี้จะเป็นข้อหนึ่ง หรือเปล่านะ ครับ งกซะด้วย ไม่แฟร์เลยอะ พี่ว่า

คำตอบนะคะก็คือเพลงจะเก็บเธออยู่ในใจเสมอนะคะ
เป็นเพลงแรกที่พี่บอยโกสิยพงษ์นะคะ แต่งให้ภรรยาค่ะ พี่ดีใจด้วยน้องจ๋า น้องอยู่นู่นน้องอยู่นู่น

ค่ะแหม เออเออดี นะฮะ นะสู้ต่อไป โอ้ย
ยขวาทำไมเลย
ได้ไปนะครับสามเหรียญโอเคมา ยินดีด้วยนะครับ ช่วงช่วงชุลมุน
โบอิ้งยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับถ้าข้อนี้ตอบผิดตกรอบเหมือนกันนะครับอะ ครับ
วงล้อมหาชนมาฮะ พร้อมแล้วหมุนเลย
หมดแล้วนะครับคือ หนุ่งหนิงแล้วก็คุณแบทนะครับคุณจูนแล้วก็คุณแชมป์
เลือกคุณ แชมป์แล้วกันครับ จูน
คุณแชมป์นะฮะหนุ่มๆเหมือนกัน ในเรื่องเดียวกัน ครับผม ใช่

สวัสดีครับแชมป์ครับขายน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ

คนอย่างพี่ไม่มีสองมาตรฐาน

ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ รู้ก็บอกไม่รู้

สถานเดียวดีกว่าพี่ มาครับ เอออะ
ลง กี่เหรียญดีครับตอนนี้เหลือสี่เหรียญ

แล้ว คำถามครับ
ว่ากันว่าน้ำผึ้งเดือนห้าอร่อยที่สุด
คำถามครับ เดือนห้าคือเดือนอะไรครับ

คำว่าเดือนห้าในที่นี้หมายถึงเดือนอะไรนะครับ
กุมภาเป็นเดือนหนึ่งแต่ถ้าเกิดมิถุ นา เออ น่

ไปเองก็ได้ มิถุนาตัดไป อ่า
เหลือเม ษากับ พฤษภา เหลือนะ เม ษากับพฤษภา

รู้สึกว่าจะลังเลระหว่างเดือนเมษากับพฤษภานะครับ

จะใช่เดือนเมษาหรือไม่มาลุ้นกันครับ

ราะว่ามันเป็นหน้าแล้งที่สุดของเมืองไทยนะครับ

น้องน้ำผึ้งเดือนห้านะครับก็คือเดือนเมษายนนะครับ

บอลทำน้องตกรอบอะ โอ้ยบอลไอ้

ดูแลน้องหน่อยช่วยดูแลน้องหน่อย คนแบบทำน้อง

ยืมไปก่อนนะมาลุ้นที่แนนครับ

คุณกั้งนะฮะคุณโดม
แล้วก็คุณเจมส์เลือกดีๆนะ
เออเอาเอาเบรกดีกว่าค่ะ เชิญนุ่มนิ่มเชิญนุ่มนิ่มเอาเบรกนะ
เผื่อจะเป็นเพื่อนกันเพราะกลับบ้านทางเดียวกัน อ่า
เบรกนะ เบรกผู้หญิงคนเดียวนะครับ รอรอ
ชื่อเบสค่ะ ชอบดูการ์ตูนโคนันค่ะ การ์ตูน

ไปแต่ถ้ารู้เดี๋ยวช่วยกัน ไปเดี๋ยวรู้เดี๋ยวช่วยกัน โอ เคไป เออ เอามาจ้าจ๋าไป ช่วยน้องหน่อยเร็ว
ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันไม่เป็นไร เราพวกพวกกัน อะไรมา ช่วยน้องหน่อย ไม่

ยอดนักสืบพี่รู้ รู้แค่ นี้ หนูก็ รู้แค่เท่าเท่าที่พี่รู้เลย
ลงเหรียญก่อนตอนนี้สุดท้ายแล้วก็คือต้องถูกบังคับนะ

มาดูนะฮะคำถามข้อนี้นะครับสำคัญแล้วนะครับ
ก็ออมเบกก็มีคำถามว่าตัวตนที่แท้จริงของโคนันเนี่ยคือใครค่ะ เอาแบบ

เหมือนโคนันมันกินไดจิ

หนู ว่า คูโดชินอิจิ ชื่อ อะไรอะ

คุโดชินิจิก็มีความเป็นไปได้นะ

ไม่มีความรู้แล้วแต่ว่า แต่ว่าถามก็คือมันก็ชื่อคล้ายๆกันหมดคือไม่ได้อ่านไง เดา
ไม่ถูก เอาละฮะผมคิดว่าคูโด ชินิจิ ไม่รู้ ข้อนี้นะครับ

ถ้าตอบผิดตกรอบทันทีนะครับ

ค่ะเฉลยนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของโคนันก็คือ คุโดชินิจิค่ะ
สุดยอด สุดยอด

ได้ไปอีกหนึ่งดวงดาว

เอาละกลับมาที่นะฮะ

ตอนนี้คุณโบอิ้งที่เหลืออยู่คือหนึ่งคะแนน
นะครับแน่นอนนะฮะว่าข้อนี้ถ้าโบอิ้ง

ตกรอบแต่ถ้าตอบถูก

วันนี้สูสีกันมากเลยนะครับ
มาดูก่อนนะว่าจะไปตกที่ใครบ้าง

พร้อมแล้วหมุนเลย

แล้วก็น้องน้ำขิง

ทั้งสามท่านเป็นคนกรุงเทพหมดเลยไหมครับ
ผมคนทุกที่แหละ ใช่

ปองช่วยน้องหน่อย สู้

เชิญครับหนึ่งเหรียญนะครับ

คำถามครับ คำ ลุ้นลุ้น

ป๋องดีๆนะ อ่ามาดูซิว่า

เชียบเชียบเชียบ แม็กครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่ปั๊ม เข้ามุมเข้ามุมเลย แหม่แหม่ไม่มี ใจ

แทนที่ จะบอกว่า ไม่ใช่ เออข้อนี้ตอบ เอามือ ไว้พี่เก็บมือไว้

สองสอง สองเฉียบ จังหวัดสมุ

จังหวัดสมุทรสงคราม

ไปเล่นต่อถ้าตอบผิดตกรอบ
นะครับ ใช่หรือไม่ครับ
สมุทรสงคราม เฉลยครับ

กรุงเทพนั่นเอง เอาล่ะตอนนี้
คะแนนเท่ากันแล้ว
คุณพี่ป๋องด้วยนะครับพี่ป๋องนะฮะ อ่าประกาศ ยอดพี่ป๋อง

ดวงดาวโอ้โหพุ่งไปยี่สิบ

กว่านะครับ พร้อมนะมาอยู่

ครับ น้ำตกพลิ้วอยู่จังหวัดอะไร
จันทบุรีหรือสระ
บุรี จันทบุรีค่ะ
ถูกต้องครับ เกาะ โอ้ย
ห้องอยู่จังหวัดอะไร

ถูกต้องครับ น้ำตกแม่
สุรินทร์อยู่จังหวัดอะไร จังหวัด

ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเอ้ย ตอบครับ

โบอิ้ง เปลี่ยนทำไม เปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนทำไม เปลี่ยนทำนั่นน่ะดิ ไม่รู้ ทำไมเปลี่ยนอะ

ทำไม วันนี้สูสีแข่ง

เงินแสนคือโบอิงนะครับ ครับ แล้ว

ก็น้องแนนมากๆ

ครับ พี่ป๋องแล้วกัน อืม